ถ้ายังจำกันได้นะคะเมื่อกี้เราทิ้งท้ายไว้กับการทำหมูบะช่อจากลีลาของพี่ต๋อย
ที่ทำเอาเสียงท้องร้องของแฟนรายการรวมถึงดิฉันด้วยเนี่ย
ร้องดังอึกกระทึกคลึกโครมกันเลยทีเดียวค่ะ
เชื่อว่าหลายคนคงใจจดใจจ่ออยากเห็นหน้าตาของเมนูบะหมี่เกี้ยวต้มยำจากร้านถ่ำไคคุณกันแล้ว
คุณผู้ชมพร้อมแล้วเมนูพร้อมแล้ว
อีฉันก็พร้อมแล้วอ้าวพิธีกรก็พร้อมถ้าอย่างนั้นก็ไปสิคะรออะไร
พร้อมแล้วที่จะรับประทานบะหมี่เกี้ยวในตำนานของเมืองชุมพรแห่งนี้นะครับผม

ก็มี น้ำปลา น้ำส้ม น้ำตาลค่ะ ถั่วป่น พริกป่นค่ะ
อ่าแล้วเครื่องมีอะไรบ้างเครื่อง เครื่องก็มีมีตับหมูมีหมูสับ
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาค่ะหือกล้วยค่ะ อ่าก็คือใส่ทุกอย่างที่มีแหละ
ใส่มาให้เต็มที่เลยชิมเส้นกันดีกว่า
หนาเหนียวนุ่ม เส้นมีความหนา มีความเหนียว แล้วคือมีความนุ่มในตัว
น้ำซุปก็ต้มยำก็เป็นรสประมาณหนึ่งไม่ได้จี๊ดจัดเท่าไหร่
กลางกลางเพื่อให้คนแบบเผื่อชอบรสอะไรก็สามารถเติมได้อีก ค่ะ
แล้วก็มีความหอมของพริกที่คั่วเองนะครับผม
ถามตรงเลยเด็กเนี่ยเคยไปกินร้านเขาไหม?
เคยค่ะเคยเมื่อก่อน ก่อนพี่อยู่ตามบ้านบ้านแล้วพี่ก็มามาตลาดก็เคยชอบ แล้ว
กินแล้วครับอร่อยอร่อยคิดไหมว่าวันหนึ่งจะได้ไปเป็นลูกสะพ้ายร้านบะหมี่
ค่ะไม่คิด ค่ะไม่เคยคิดค่ะ ไม่ได้คิดเลย
แล้วพอได้มาเป็นลูกสะพ้ายร้านบะหมี่รู้สึกไงบ้าง?
ก็ดีใจค่ะ ภูมิใจค่ะ อืมภูมิใจไหม ภูมิใจยังไงครับ
ก็ไอ้ทำบะหมี่ของเขาเนี่ยค่ะ ทำเองค่ะ ทุกวันนี้เราเราได้ทำเองเลยครับ
ก็เป็นทายาทรุ่นที่สี่ที่มาสืบทอดในการทำเส้นบะหมี่ค่ะ
ส่วนตัวเราก็มาดูแลกิจการร้านบะหมี่นะครับผมเป็นบะหมี่ที่เก่าแก่ที่สุด
แห่งหนึ่งของจังหวัดชุมพรนอกจากเมนูบะหมี่เกี้ยวน้ำแล้วที่ร้านมีเมนูอะไรครับ
เนื้อนุ่มแล้วก็น้ำจิ้มอร่อยค่ะ อนาคตจะขยายร้านไหม
คิดว่าอยู่ค่ะจะขยาย ขยายไปไหน?

ทำงานอยู่ค่ะกรุงเทพ อยู่กรุงเทพ

อยากจะลองมาทานร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนครับ

ทางโรงพยาบาลวิรสินก็ตรงมาทางนี้เลยค่ะ
โรงพยาบาลวิรัตสินนะครับแล้วก็ตรงมาเรื่อย
เปิดปิดกี่โมงครับ เปิดกี่โมง เปิด ปิดห้าโมงครึ่ง เก้าโมง

ดี

ร้านต่อไปที่เราจะไปสืบสาวราวเส้นนั้น
เป็นคาเฟ่สุดเก๋ตั้งอยู่ในกลางเมืองชุมพร
ขอบอกก่อนว่าแค่พูดชื่อทุกคนในจังหวัดชุมพรก็ต้องร้อง

เพราะร้านนี้เขาฮิตจริงฮิตจังดังจริง
ประหนึ่งเป็นศูนย์รวมเด็กวัยรุ่นและหนุ่มสาว
วัยทำงานของจังหวัดนี้เลยก็ว่าได้

เดี๋ยวเราตามคุณน็อตเข้าไปข้างในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ คุณเบิร์ต สวัสดีครับ

บอกลูกค้าเต็มทุกวันเลยใช่ป่ะ

ถามถึงสไตล์การตกแต่งร้านหน่อยมันเป็นยังไงเนี่ย

เป็นแบบว่าใช้อารมณ์ปูนเปลือยเข้ามาผสมกับไม้

แล้วก็มีของตกแต่งเป็นแนวของเก่าครับผม

แรงบันดาลใจจริงๆผมเอามาจากหลายๆร้านปนกัน

เวลาผมไปเที่ยวกับแฟนไปออกทริปขับรถ
หรือว่าจะไปเล่นดนตรีตามร้านอาหารที่อื่นเงี้ย
จะได้คงได้อารมณ์แบบเก็บมาเป็นความทรงจำ

และในโอกาสก็เลยกลับมาทำสิ่งที่อยากทำใช่

แต่มีโอกาสได้ไปศึกษาในต่างจังหวัด
ใช่ ครับผม ในเมืองหลวงอะ กรุงเทพนะ
แล้วก็เอากลิ่นอายของรสนิยมในยุคนั้นของกรุงเทพเนี่ย

จัดสรรเมนูต้องเป็นแฟนผมเลยครับผม
วัตถุดิบเรื่องการตกแต่งหน้าตารสชาติ
เขาจะค่อนข้างจะเป๊ะในเรื่องของรสชาติอาหารมากเลย

ผมมีหน้าที่เดินครับเดินอย่างเดียว

ใช่ครับ ถูกต้องครับผม ก็ดู
แล้วครับคุณเบิร์ตครับระหว่างรออาหารนะครับ
ที่คุณแฟนของคุณเบิร์ตจะทำมาให้เรากินวันนี้นะครับผม
พูดถึงเมนูอาหารของทางร้านดีกว่า
ร้านทางร้านเนี่ยเสิร์ฟอาหารประเภทไหนครับ
จริงแล้วคอนเซ็ปต์เราจะเน้นเป็นอาหารทานเล่นง่ายครับผม

คือเป็นอาหารไทยฟิวชั่นครับผมครับผม.
ประยุกต์เข้ามาเลยเอาอิตาเลียนมาเป็นไทยไทยอิตาเลียนมา
ส่วนใหญ่ความคิดแปลกเกิดจากผมนะครับ

หน่อยนึงจะเป็นยังไงอันนี้หน่อยนึงจะเป็นยังไง

แล้วเขาก็จะเป็นคนแบบนำเสนอออกมา

แล้วก็ลองทำแจกให้กับน้องพนักงานทุกคนกิน

พอชอบเสร็จเราก็นำมาลงเออลองดูเลยเป็นเมนูร้านไปเลย

แฟนคุณเขาทนคุณได้ใช่ไหม ทนได้

เวลานานมากกว่าจะคิดค้นแต่ละเมนูได้
ค่อนข้างจะฟิกในเรื่องของระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันครับ
แต่ละเมนูออกมาคือเราจะต้องเอาให้มันตอบตรงกลางมันไม่ใช่เราชอบส่วนตัวอย่างเดียวต้องภาพรวมกว้าง
ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่น่ากินไม่แพ้กัน
ที่สำคัญทำตามได้ง่ายถ้าอยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไร
ไปพบกับเชฟตุ๋นในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องค่ะ

คุณผู้ชมครับเห็นเราสองคนแบบนี้นะครับ
แน่นอนเราอยู่ในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องครับผม
วันนี้เชฟตูนก็จะมาแนะนำเมนูง่ายที่คุณผู้ชมสามารถทำได้ที่บ้านนะครับ

วันนี้นะครับผมได้นำเอาพาสต้าชนิดหนึ่งนะครับ
ก็เป็นพาสต้าที่ทำจากมันฝรั่งกับไข่

ซึ่งจะต้องเป็นเส้นสดเท่านั้นด้วยนะครับผม
ลวกเส้นยกกี้กันอยู่นะครับ

เชฟเองก็จะทำในเรื่องของซอสถูกต้องไหมฮะ
เป็นซอสครีมขาวนั่นเองนะครับ
ชีสชนิดนี้เนี่ยมีรสชาติมีกลิ่นที่เข้มข้นมากกว่าชีสปกติ
ที่การทำนะครับเอาหนังยกกี้เนี่ยมาผัดกับเนย
ให้ด้านนอกเนี่ยเกรียมๆมี texture ความกรอบ
ส่วนเชฟ เดี๋ยวผมจะผัดเนยกับแป้งก่อน
เพราะเป็นฝาพร้อมเปิดด้วย

ตามหลักเนี่ยคนเดียวก็ใส่สักประมาณครึ่งถ้วยถึงหนึ่งถ้วย

มันจะอร่อยตรงนี้แหละครับผม
อ่าอันนี้ ปรุงรสด้วย เกลือพริกไทย นิดนึง ปรุงรสไปนิดนึง เกลือพริกไทย

ชีสเชิร์ตอะไรก็เค็มอยู่แล้วนะครับอ่า

แล้วก็ใส่ยกกี้ลงไปนะครับ

พอเราเอาไปผัดเนยนิดนึงเนี่ย

โยกี้ซอสครีมกอนกอนโซล่านะครับผม

ลองครับเชฟครับ ก็
ดี ดีงาม ชอบอีก อร่อยมากนะครับเนี่ยได้รสชาติที่มีมิติสัมผัสก็นุ่มนวลมากๆเลยครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมของนมและชีส
นะครับเชฟครับต้องบอกเลยว่าอร่อยมากจริงครับเชฟ สุดยอดนะครับบอกแล้วเมนู
ตามเองได้ที่บ้านนะครับ